ก่อนหน้านี้มิจฉาชีพหลอกจับสลาก
ให้ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันคุณภาพต่ำแต่ราคาแพง
ก่อนหน้านี้ระบาดในพื้นที่ภาคอีสาน
แต่ว่าล่าสุดค่ะไปถึงเพชรชบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่การไปหลอกขายของครั้งล่าสุดไปเจอดีค่ะ
เจอดีอะไรให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ ผมนั่นแหละ ไม่ป้าป้าไม่ได้มันมันมันมันนั่นเราเราน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่จะว่าป้าไม่เป็นไร แล้ว
ไม่ต้องมาหลอกครับวันนี้ผมมาขาย ปุ๋ยมา ป้ามันไม่ได้มันมันมันมาหลอกลวง
นี่ครับที่เขาตามหากันอยู่ครับที่ว่าจับเบอร์จับอะไรเนี่ยเนี่ย
ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเนี่ย เนี่ยครับมิจฉาชีพทำแล้วมันรวย ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรจ้า
ไหม ใช่ค่ะพี่ ไม่ใช่ได้ยังไงอะมองหน้าผมเนี่ยเปิดเปิดหน้ามองหน้าเนี่ย
ไม่ต้องกลัวโควิดไม่มีหรอก ผมคนตรงคนตรงทำกินเนี่ยลุงลุง ไม่เป็นไรจ้า
ไม่เอาลุงไปแล้วไปแล้วลุงพอแล้ว

เจอปืนเข้าไปในวงกลมเนี่ย
ในวงกลมคนที่เขากำลังจะถูกหลอก

โดยมีคนที่เข้ามาขายปุ๋ยเป็นผู้ช่วย

ตอนแรกเข้ามาก็เห็นแล้วล่ะมันดูไม่ชอบมา
พาคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไว้
และคุณลุงกับคุณป้าที่กำลังจะถูกหลอก

คุณลุงเดินเข้าไปเลยเข้าไปในบ้านไปเอาปืนออกมา

แค่ถือขู่นะไม่ได้จะยิงอะไร
ก็ต้องเกิดการร้องขอชีวิตกันแบบนี้
พลเมืองดีที่ถ่ายเอาไว้ย้ำว่าเป็นแบบนี้นะคะ
คือเขาเข้าไปขายปุ๋ยให้กับลุงกับป้า
กับป้าเป็นเจ้าของไร่ในจังหวัดเพชรชบุรีเนี่ยพอดีเลย
และช่วงที่เขาเข้าไปเขาเห็นผู้หญิงคนนี้นะ

ใส่แมสสีแดงที่ปรากฏอยู่ในคลิปกำลังบังคับให้ป้า
ลากแล้วเสียเงินซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพต่ำแต่ราคามันแพงกว่าท้องตลาดหลายเท่า เริ่มสงสัยแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อที่ถ้าคุณป้าเกิดอะไรขึ้นนะ
คุณป้ากับคุณลุงจะได้เอาไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
นอกจากนี้นะคะเอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วยค่ะ
ก็อยากจะเตือนชาวบ้านในจังหวัดเพชรชบุรี
และจังหวัดใกล้เคียงค่ะโดยเฉพาะผู้เท่าผู้แก่อยู่บ้านกันลำพัง
อย่าตกเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพแบบนี้
พฤติกรรมของเขานะเขาก็จะเข้ามาแล้วก็จะบอกว่า
จับสลากเลยและจะได้เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูก
เสียเงินค่าสลากสามสิบหกบาทห้าสิบบาทอะไรก็ว่ากันไป
แต่พอจับเรียบร้อยแล้วเอาคุณป้าจับได้ของแพงอะ
ราคามันแพงเอ้าเสียเงินเพิ่มอีกเอาเดิมอะ
แต่น่าคุ้นเหมือนกันแก๊งนี้ไปบ่อยไปหลายพื้นที่เหมือนกันนะฮะ